คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีรถบรรทุกคันหนึ่งนะคะขับมากำลังจะถึงแยกไฟแดง
เบรกแตก เบรกไม่อยู่ก็พยายามจะหักหลบ ครับ
พอหักหลบปุ๊บรถพลิกค่ะ อืม
พอพลิกแล้วเนี่ยไปทับรถอีกสองคัน ครับ
ซึ่งมีคนอยู่ในรถแต่คนที่อยู่ในรถรอดราวปฏิหารค่ะ
พ่อเรากดรถแบบนี้ตรงมือ
ช่วย

นี่ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะสภาพรถที่ถูกรถบรรทุกพลิกตะแคงมาทับอะค่ะ
ครับ โอ้โห ช่วงเย็นเมื่อวาน กู้ภัยก็พยายามช่วยเหลือนะคะ
มีคนติดอยู่ในรถเชฟโรเล็ตสีขาว เพราะว่ารถบรรทุกเสียหลักพลิกตะแคง
คอนเทนเนอร์มาทับหลังคารถจนยุบพังลงมา
มีลูกชายของคนขับที่นั่งข้างคนขับก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็บอกกู้ภัยว่าช่วยพ่อผมด้วยช่วยพ่อผมด้วยยังอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถโฟล์คลิฟต์นะคะ ยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นครับ
ก็สามารถช่วยเหลือคนขับออกมาได้ค่ะ
โอ้โหหลังคายุบลงมาขนาดนั้นนะคะ ช่วยเหลือออกมาได้นะคะ โอ้โห
นอกจากนี้ยังมีรถกระบะเชฟโรเล็ต

ที่ขับตามหลังเชฟโรเล็ตสีขาวก็ถูกตู้คอนเทนเนอร์ล้มทับแบบนี้
คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นใกล้กับสี่แยกไฟแดง
คือจะถึงแยกไฟแดงอยู่แล้วนะคะถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ด
ในพื้นที่หมู่เก้าอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จุดที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวนกัน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถพ่วงสิบแปดล้อสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ
คือพลิกตะแคงอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ทับหลังคารถเชฟโรเล็ตสีขาว
หลังคาฝั่งคนขับพังยุบลงมาถึงห้องโดยสารนะคะ
คุณผู้ชมดูนี่รถคันสีขาวคันนี้เราทำเป็นภาพกราฟิก
แล้วในรถนะคะ นายณเดชน์วรกมลเดชอายุสี่สิบสามปีเป็นคนขับ
แขนขวาหักนะคะครับและลูกชายอายุเก้าขวบ

ลูกที่อายุสิบเอ็ดขวบก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนขวา

ส่วนอีกคันนึงเชฟโรเล็ตสีน้ำเงิน
ที่ด้านหน้ารถฝั่งคนขับอะค่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์ทับหลังคากระโปรงหน้ารถพังยุบลงมา
นายประนมยืนยงวัยสี่สิบสามปีคนขับรถไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย
นายวินัยมงคลกิจดำรงอายุหกสิบเจ็ดปี
คนขับรถบรรทุกก็บาดเจ็บถลอกตามร่างกายเล็กน้อยนะคะ
จากการสอบถามค่ะได้ข้อมูลมาว่า
ได้มีการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาจากมหาชัยสมุทรสาคร
กำลังจะไปส่งที่ลานตู้คอนเทนเนอร์ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสี่แยกไฟแดง
รถเบรกไม่อยู่ เบรกแตกอะค่ะ
นายวินัยบอกว่าเขาก็เลยตัดสินใจหักหลบไปทางซ้าย ยนต์กับรถยนต์
ที่จอดติดไฟแดงอยู่ด้านหน้า
ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรทุกมา
เอียงไปทับรถเชฟโรเล็ตสีขาวและสีน้ำเงินสองคันนี้นะคะ

ลูกชายของคนขับเชฟโรเล็ตสีขาว
ที่ได้รับบาดเจ็บก็เห็นพ่อถูกตู้คอนเทนเนอร์ทับ

ลูกชายอายุแค่เก้าขวบนะคุณผู้ชม

แล้วตัดเข็มขัดนิรภัยให้พ่อ

ช่วยพ่อออกมาได้ค่ะ

ลัวชนทางตรงกลัวคนตายเยอะ ผมกลัวคนตายเยอะผมก็เลยเลี้ยวเข้ามาซ้ายเพราะทางซ้ายรถไม่ค่อยมีอะมันมีรถอยู่คันนึง

วัยสี่สิบสามปีคนขับรถเชฟโรเล็ตสีขาว

กำลังขับรถพาเด็กชายทั้งสองคนไปซ้อมฟุตบอล
ระหว่างจอดรถติดไฟแดงอยู่เขาจอดเป็นคันที่เจ็ดนะคะ
นับจากไฟแดงมาค่ะครับรถบรรทุกขับมาจากทางคู่ขนาน
ร่างกายในตัวคือมันชาหมดแล้วครับแล้วมันก็แบบเหมือนจะหายใจไม่ออกนะ
มันก็แน่นแน่นมากครับผมก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันพี่
พี่สองคนดึงไหล่ผมให้สุดกำลังเลยนะผมจะถีบฝั่งนี้ออก
ผมคิดในใจว่าเฝือกเต็มที่ก็ได้ใส่เฝือกขาด้านซ้าย
วินาทีนั้นเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าตัวเองเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนั้นก็ คิดถึงแม่ครับ
ก็ คิดถึงแม่ แล้วก็คิดถึงลูกๆครับ
ส่วนนายประนมคนขับรถกระบะเชฟโรเล็ตสีน้ำเงินที่รอดราวปาฏิหาริย์แล้วก็ไม่เจ็บเลยเนี่ยนะคะ
เล่าว่าพอเห็นตู้คอนเทนเนอร์เริ่มเอียงลงมาจะทับรถ
เขาตัดสินใจใช้แขนสองข้างดันตัวเองออกมาจากเบาะคนขับครับ
ไปอยู่เบาะข้างคนขับแล้วตู้คอนเทนเนอร์ก็ทับลงมาพอดี
นี่ค่ะแล้วดูสิคะ ไม่บาดเจ็บอะไรเลย อ่า
ตกใจครับตกใจว่าภาพติดตาอยู่ครับติดตาช่วงที่ว่าตู้มันลอยมันมันเอ็นมาหาเราอะ
แต่ตู้มันมาช้าช้าใช่ไหมไม่ช้าครับเสี้ยววินาทีเลยครับ
ขนาดตั้งแต่ตู้มครั้งแรกแล้วเราเริ่มเห็นได้ยินตู้มปุ๊บนี่ไอ้เราบอก
มันไปทางไหนไงพอเอิญมองอีกทีหนึ่งหัวมันมาทางเราแล้ว
ก็เลยตัดสินใจทิ้งรถเลย นายประนมบอกว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ
อย่างแรกคือสติ มีสติแล้วก็เนี่ยเขาก็พยายามหลบออกมาจากเบาะที่นั่งคนขับ ครับ
ที่เบาะด้านข้างแล้วอย่างที่สองก็คือนี่ค่ะ
ในรถนะคะแขวนรูปของพระครูสันตจิตพรวัดโคกรวด
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์และหลวงพ่อโสธรห้อยไว้ที่กระจกมองหลังนะคะ
เชื่อว่าบารมีท่านช่วยให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะพนักงานสอบสวนสพนขาม
สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ต้องตรวจสอบสภาพของรถบรรทุกด้วยนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เพราะว่ามีคนบาดเจ็บแล้วก็รถได้รับความเสียหายไปด้วย